อาจารย์สุภาพคลี่ขจายก็จะมาวิเคราะห์
เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของความร้อนแรงในการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
สวัสดีอาจารย์นะครับ สวัสดี ค่ะสวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในช่วงเวลาอย่างนี้ผมคิดว่าที่เป็นข่าว
ก่อนหน้านี้ก็คือว่า ผู้บริหารสถานการศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนเขาอยู่ในภาวะ
ตัวไม่ถูกจริงๆว่าเขาควรจะปฏิบัติตนยังไง ฉะนั้นช่วงสองสามวันที่ผ่านมา
ก็เลยหลากหลายล่ะครับ ห้ามก็มี ปล่อยก็มี สนับสนุนก็มี
ฉะนั้นเขาต้องการความชัดเจนที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้ก็คือว่า
วิธีการที่จะดูความชัดเจนเนี่ย ดูจากยังไง
ดูจากการให้สัมภาษณ์ ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก่อน
คุณนัตตะพลทีพสุวรรณ ที่เป็นข่าวไปแล้วเมื่อสักครู่เนี่ย
ขอย้ำอีกทีนึงท่านบอกอย่างนี้ครับว่า
นักเรียนในบางโรงเรียน อาจจะมีความคิดเห็นต่าง
อยากแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ แต่ว่าการแสดงออกในบริบทไหนนั้น
โรงเรียนควรรับฟังความเห็นจากนักเรียนโดยผ่านคณะกรรมการสถานศึกษา
ผ่านผู้อำนวยการโรงเรียนและครู แล้วมาหารือร่วมกับนักเรียน
เพื่อหาแนวทางที่เหมาะสมในการแสดงสัญลักษณ์
ฉะนั้นเนี่ยนี่นี่ความเห็นของท่าน ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง
ท่านรัฐมนตรีบอกว่าขณะนี้เนี่ย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างร่างหนังสือ
แจ้งสถานศึกษาทั่วประเทศ เพื่อให้โรงเรียนผู้บริหารและครู
ได้เข้าใจถึงการแสดงออกทางเสรีภาพของนักเรียน
พอสิ้นเสียง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
มีละมาเลยครับ มีความชัดเจนมาจากคุณวัฒนาพรระงับทุกข์
ท่านเป็นเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ที่ดูแลเรื่องนักเรียนทั้งหมดนี่แหละ
ท่านออกหนังสือเลยครับไปถึงเขตพื้นที่การศึกษา
ท่านบอกว่าขอให้สพท ดำเนินการให้โรงเรียนในสังกัด
เปิดพื้นที่ให้สถานศึกษา ดำเนินกิจกรรมในการแสดงความคิดเห็น
ภายใต้หลักการและเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนด
โดยขอให้ผู้บริหารโรงเรียนคำนึงถึงการใช้สิทธิเสรีภาพ
ในการแสดงออก และปลอดภัยของนักเรียนโดยไม่ให้มีบุคคลภายนอกเข้ามาร่วม

ขอให้เขตการปรึกษาพื้นที่ทั้งหลาย
เอาจดหมายของสปท มาอ่านและทำความเข้าใจครับ
หลักการคือไม่ห้าม ไม่ห้าม
แต่ประเด็นก็คือว่า เรื่องแบบนี้เนี่ย
มันจะมีช่องว่าง ระหว่างนโยบายกับการปฏิบัติเสมอ
คนที่ผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาผ่านเหตุการณ์สิบสี่ตุลา
ผ่านเหตุการณ์หกตุลาปีหนึ่งเก้า
ผ่านเหตุการณ์พฤษภาคมธมินปีสามห้ามา
เราจะพบว่า บางทีระหว่างนโยบาย กับสิ่งที่ผู้บริหารประเทศบอก
กับฝ่ายที่รัฐลงมาปฏิบัติมันไม่ไปด้วยกัน
แล้วพอไม่ไปด้วยกันมันก็เกิดน้ำพึ่งหยดเดียวขึ้นมาแล้ว
หลายครั้ง โดยเฉพาะ การปฏิบัติ ของเจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมาย คือตำรวจ
ตำรวจนั่นเขารักษากฎหมายครับ แต่ว่าวิธีการปฏิบัติ ถ้า คำนึงถึงความเหมาะสม ความพอดี ไม่มีปัญหา
แต่ที่มันเกิดเรื่องทุกครั้ง เพราะมันกลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียว
แล้วพอจุดไฟติดตรงนั้นมันก็ลามทุ่ง แล้วพอลามทุ่ง เอาไม่อยู่
ฉะนั้นในช่วงเวลาอย่างนี้ระหว่างนโยบายกับการปฏิบัติต้องสอดคล้องกันครับ
ไม่งั้นแล้วมันยุ่ง ประเด็นที่น่าติดตามตามมาเรื่องของยูนิเซฟ
ท่านผู้ชมคงรู้จักบทบาทของยูนิเซฟนะครับ ของสหประชาชาติ
ยูนิเซฟนี่เป็นองค์กรเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนโดยเฉพาะ
วันนี้ยูนิเซฟออกโรงครับ ยูนิเซฟแถลงปกป้องสิทธิเด็กออกมาชัดเจนเลย
เนื้อหาเนี่ย รายละเอียดเนี่ยยาว แต่ว่าหลักการของแถลงการคือ
ยูนิเซฟขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการเพื่อประกันความปลอดภัยของเด็ก และเยาวชนทุกคนในทุกที่ทุกเวลา
และขอให้พวกเขาสามารถแสดงความคิดเห็นอย่างสันติ ต่อเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อพวกเขาทั้งปัจจุบันและในอนาคต โดยปราศจากความกลัวหรือการถูกคุกคาม
อันนี้มีรายละเอียดเพิ่มเติมว่าข้อตกลงอะไรต่างๆเนี่ยประเทศไทยก็ไปลงสัตยาบันกับยูนิเซฟไว้
ผมติดใจประเด็นที่ว่าเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อพวกเขาทั้งปัจจัยทั้งปัจจุบันและในอนาคต
มีอาจารย์จุฬาท่านหนึ่ง ไปออกรายการ แล้วท่านเล่าให้ฟังว่า
ท่านได้ไปทำสำรวจพูดคุยกับนักเรียนที่มาชุมนุม ไปหลายแห่งเลยครับ
แล้วก็ได้ความคิดความเห็นจากนักเรียนมาใกล้เคียงตรงกันหมด
ว่าหนึ่งเขาไม่มีใครมาปลุกปั่น
สองที่เขามาต่อสู้เขามาต่อสู้เพื่ออนาคตที่ดีกว่าของเขาในอนาคต

ฉะนั้นใครที่ปรามาสและมองนักเรียนว่าถูกยั่วยุยังไร้เดียงสา อันนี้ต้องคิดใหม่

ประเด็นถัดมา นอกจากเรื่อง ของนักเรียนที่ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว
สถานการณ์เรื่อง การบ้านการเมืองเรื่องการแก้รัฐธรรมนูล
เรื่องที่นักเรียนนักศึกษาแสดงออกถึงความไม่พอใจ
เรื่องที่เขาไม่ต้องการการเผด็จการ
เรื่องที่เขาไม่ต้องการให้มีการปฏิวัติซ้อน
เรื่องที่เขาไม่ต้องการที่จะให้เกิดภาวะเป็นรัฐบาลแห่งชาติ
อันนี้เป็นประเด็นเยอะเลย
และดูเหมือนว่าประเด็นเหล่านี้กำลังจะบานปลาย
มีคนคนหนึ่ง เสนอทางออกออกมา
ลองฟังดูเถอะครับว่าจะเป็นไปได้มากแค่ไหน
อย่างน้อยก็เป็นข่าวเข้ามาในช่วงเวลานี้
คนคนนั้นคือนี่แหละครับหมอประเวทวศรี

เรารู้จักสื่อมวลชนขนานนามให้ท่านว่า

เพราะเหตุการณ์หลังพฤษภามินตะคนธมิน
สามห้า หมอประเวศมีบทบาทมาก
ในการที่จะแสดงออกชี้นำให้สังคมว่า

เขาเรียกท่านว่าเป็นราศดรอาวุโส
วันนี้เนี่ยหมอประเวทออกมาเคลื่อนไหว

ผุดสมัชชาประชาธิปไตย

แนะให้บิ๊กตู่มาร์คพบเหล่าทัพ
ขอโทษที่ก่อความขัดแย้งรุนแรง
ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส

แต่ว่ารายละเอียดท่านบอกว่าอย่างนี้
ขอเสนอ ทางแก้ไขวิกฤตชาติสามอย่าง
ขั้นแรกให้รัฐบาลร่วมกับสภาผู้แทนราษฎร
จัดรัฐพิธีขอขมาประเทศไทย
เพื่อสำนึกผิดจากการทำรัฐประหารที่ผ่านมาอย่างจริงใจ
เพื่อให้คนในประเทศให้อภัย

อดีตนายกหลายคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์
เช่นคุณอภิษฎเวชชาชีวะ
รวมถึงผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหมด

และอดีตนายกที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
รวมถึงกองทัพออกมาขอขมา
สังคมจะเกิดความรู้สึกที่ดี
จะทำให้เบา
บาดแผลในใจลงไปได้เยอะ ถ้าผู้บัญชาการเหล่าทัพประกาศว่ากองทัพจะสนับสนุนประชาธิปไตย
จะเป็นทางออกที่มีเกียรติและศักดิ์ศรีของพลเอกประยุทธ์และกองทัพเอง
การยกร่างรัฐมนูลใหม่ให้เป็นประชาธิปไตย จะเป็นทางลงอย่างดี
คนอาจจะยกโทษให้แล้วมาร่วมมือกัน
อันนี้เป็นข้อเสนอที่ เป็นข้อเสนอที่มาแรงเลยครับ
ผมติดใจคำว่า จัดรัฐพิธีขอขมาประเทศเนี่ย
เราไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนก็แปลว่าทั้งรัฐบาลทั้งสภาที่เป็นตัวแทนของประชาชน
จัด ขอขมา ประเทศเรียกว่ารัฐพิธี
อันนี้ก็เป็นข้อเสนอของหมอประเวศมันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่
นั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่านี่คือเรื่องที่บอกว่า
ทำยังไงให้สถานการณ์มันดีขึ้น มันขึ้นอยู่กับว่า
คนที่มีอำนาจคิดตรงกับหมอประเวศไหม แต่ถ้าเขาคิดว่าเขายังสามารถควบคุมสถานการณ์อยู่
ไม่ต้องทำอย่างที่ว่าอันนี้ก็ไม่เป็นไร
เอามานำเสนอให้ฟังเฉยๆว่าราษฎรอาวุโสอย่างคุณหมอประเวศวสีคิดยังไง
นี่คือขีดเส้นใต้ ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
ประเด็นการเมืองก็ต้องติดตามกันนะครับส่วนความเคลื่อนไหวทางสภาเนี่ย
เพื่อไทยเขามีการประชุมสอสอพักแล้วก็มีมติออกมา
ขอเปิดอภิปรายทั่วไปนะครับต่อรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
ก็จะมีคำถามเร่งด่วนอย่างเช่นเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
การแก้ไขปัญหาสังคมและการแก้ไขปัญหาทางการเมือง
จะปล่อยให้ประเทศมีปัญหาแบบนี้อยู่อีกนานเท่าไหร่นะครับ
แต่ทีนี้เขาต้องเอาไปซาวเสียงกันก่อนนะครับเสนอในที่ประชุมของพักร่วมฝ่ายค้านด้วย
แล้วก็บอกว่าอาจจะยื่นมติได้ในสัปดาห์หน้านะฮะอันนี้เป็นการต่อสู้กันในสภาเหมือนกันนะครับ